มันมีเหตุการณ์ตื่นตกใจหลังจากมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเที่ยวแล้วเขาบอกว่าเขาไปเล่นน้ำบริเวณลำธารที่คลองตาซิ่ว
แล้วปรากฏว่าไปถูกปลาปักเป้ากัดแล้วเป็นแบบนี้ โอ้แบบนี้จริงๆทีนี้เนี่ยพอคนเห็นโพสต์แบบนี้ตื่นตกใจกันหมดเลยนะคะ ฮะ ครับ
เหตุการณ์นี้นะคะคือนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าเขาพากันไปเล่นน้ำตรงบริเวณนี้มีเด็กสองคนผู้ใหญ่สองคนอยู่ที่คลองตาซิ่ว
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ไปถูกปลาปักเป้าน้ำจืดกัดจนเป็นแผลเนี่ยเนื้อเนี่ยแหว่งแบบนั้นอย่างที่เห็น
แผลมันเป็นวงกลมอะคุณ เส้นผ่าศูนย์กลางก็สัก ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งเซนติเมตร เป็นรอยฟันของปลาปักเป้านะคะ
ซึ่งก็พบได้ตามธรรมชาติตรงบริเวณคลองตาซิ่วแต่ชาวบ้านเขาบอกว่าแบบนี้เขาเจอกันเป็นประจำไม่ได้หมายถึงมากัดคนเป็นประจำนะ
แต่ชาวบ้านมักจะเข้าไปจับปลาปักเป้าแบบนี้ ทีนี้พอมีข่าวเผยแพร่ออกไปชาวบ้านก็เลยไปจับมาเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะไม่มาเที่ยวกัน ก็ให้ข้อมูลมาว่าปลาปักเป้าเนี้ยมันเป็นปลาปักเป้าน้ำจืดอยู่ตรงคลองตะซิ่วปกติไม่เคยทำร้ายใครนะครับ
ทางด้านชาวบ้านหนึ่งในคนที่เข้าไปจับปลาค่ะเป็นประจำบอกว่าคุณสรพงษ์นะเล่าว่าไม่ต้องกังวลหรอกเพราะปกติปลามันจะไม่เคยไปกัดใครนอกจากเราจะไปรบกวนที่อยู่อาศัยหรือว่าไปทำร้ายมันก่อนนั่นเองค่ะ

ดำปลาผมก็เจอตลอดแหละแต่อันนี้มันก็ไม่เคยกัดใครนะ
ทางด้านของคุณสมพรรุ่งกำเนิดวงประมงจังหวัดจันทบุรีบอกนะคะว่าปักเป้าที่เจอเนี่ยมันเป็นปักเป้าน้ำจืดที่ไปกัดนักท่องเที่ยวที่เป็นข่าวนี่แหละ
แล้วตัวนี้มันคือเป็นปลาพันปักเป้าจุดดำ
นักท่องเที่ยวไม่ต้องไปกังวลนะ เพราะว่ามันจะไม่ปล่อยพิษออกมาตอนกัด ส่วนใหญ่ที่คนไปโดนพิษของปลาปักเป้า เพราะมาจากการที่เราไปกินมัน
ซึ่งอันนี้มันจะมีพิษแล้วจะมีสี่ชนิดด้วยกัน ถ้าบริโภคเข้าไปจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วเกิดอาการชาเป็นบางจุด
เอาอย่างนี้แนะนำนักท่องเที่ยวก็แล้วกันใครที่จะไปลงเล่นน้ำให้หลีกเลี่ยงบริเวณหญ้าน้ำหรือพืชน้ำซึ่งมันจะเป็นแหล่งอาศัยแล้วตรง จุดที่เขา มีการ ขายอะ ไปวางขายปลาปักเป้ากันอะตรงนั้นก็อย่าไป เจ็บอยู่แล้วดูเด็กกัน ไม่ โดนแล้วเนี่ย ครับ
จะได้ไม่ไปรบกวนปลาแล้วก็จะได้ไม่ต้องถูกกัดด้วยนะคะ
ย้ำอีกครั้งคือบริเวณริมตลิ่งจะมีหญ้าริมน้ำตรงนั้น อาจจะเป็นที่วางไข่ของพวก เขาด้วย ระมัดระวังนะฮะใช่ อืมตรงนั้นด้วยค่ะ